เมื่อเช้าที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนี่ยนะคะ
ก็มีประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเดินทาง

ว่ามีการเตรียมความพร้อมไปถึงไหน

แล้วก็ท่านกำชับกำชาเรื่องของการควบคุมโรค
อันนี้ต้องเป็นไปตามมาตรฐาน
เพราะฉะนั้นติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณพลอยสจิฤทธิสิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากโรงพยาบาลเชิญค่ะ
ค่ะและขณะนี้นะคะที่ฉันก็ยังคงปักหลักค่ะ
อยู่ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการซักซ้อมค่ะ
แผนลำเลียงนะคะทั้งสิบสามชีวิตค่ะหากว่าเจ้าหน้าที่นั้นนะคะสามารถประเมินว่า
จะนำทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงได้ค่ะ
ซึ่งแผนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นแผนที่สองค่ะ
ซึ่งเป็นแผนนะคะที่จะนำทั้ง สิบสาม ชีวิตค่ะมาโดยรถฉุกเฉินนะคะ
เพื่อที่จะมาถึงที่บริเวณโรงพยาบาลนี้ได้นะคะภายใน สี่สิบ นาทีค่ะ
รถตำรวจจำนวน สิบสาม คันนะคะจำลองเป็นรถฉุกเฉิน
แบบติดตั้งอุปกรณ์ครบครันนะคะวิ่งมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ
โดยใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ
เป็นการซักซ้อมแผนลำเลียงทั้ง สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่
เมื่อเจ้าหน้าที่นั้นนะคะจะสามารถนำทั้งหมดออกมาจากถ้ำได้ค่ะ
ซึ่งแผนนี้นะคะถือเป็นแผนที่สองค่ะ
ของการลำเลียงทั้งหมดนะคะมารักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์อย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีการซักซ้อมแผนต่างๆไปแล้วหลายครั้งค่ะ
ซึ่งครั้งนี้นะคะว่าถือเป็นการซักซ้อมอย่างละเอียดนะคะ
เพื่อที่จะรับทั้งสิบสามชีวิตมารักษาได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
โดยแผนการลำเลียงนะคะในครั้งนี้นั้นนะคะก็มีทั้งหมดสองแผนด้วยกันค่ะ
คือการเดินทางมาทางรถฉุกเฉินนะคะแล้วก็การเดินทางมาด้วยเฮลิคอปเตอร์ค่ะ
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าแพทย์นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่หน้างานนั้น
จะมีการประเมินนะคะว่าอาการของน้องนั้นมีอาการบาดเจ็บ
ต้องรักษาอย่างเร่งด่วนหรือไม่ค่ะ
ซึ่งหากมาโดยรถยนต์นะคะก็จะใช้เวลาค่ะประมาณสี่สิบนาทีนะคะ
เนื่องจากตำรวจค่ะที่สภ.เมืองเชียงรายนะคะ
ก็จะมาอำนวยความสะดวกในการปิดถนนเพื่อลำเลียงด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าโรงพยาบาลนั้นนะคะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนค่ะ
ก็อาจจะทำให้เกิดการจราจรติดขัดได้นะคะ
แต่ตำรวจค่ะก็ได้บอกกับทีมข่าวนะคะ
ว่าไม่มีปัญหาด้านการจราจรอย่างแน่นอน
เพราะว่าได้เตรียมการทั้งหมดไว้แล้วค่ะ
ส่วนหากว่า มาทางเฮลิคอปเตอร์นะคะ
ก็จะมาลงที่ฝูงบินที่ สี่หนึ่งหก ของกองทัพอากาศค่ะ
แล้วก็จะใช้รถฉุกเฉินนะคะเดินทางมาค่ะ
ซึ่งก็จะใช้เวลาเพียงสองนาทีเท่านั้นนะคะ
ที่จะนำพาทั้งสิบสามชีวิตมาที่โรงพยาบาลได้ค่ะ
ซึ่งแผนการซักซ้อมนี้ทั้งหมดนะคะ
ก็ใช้เวลาเพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ

ก็จะอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะคะไม่สามารถขึ้นไปยังด้านบนได้ค่ะ

ว่าทางโรงพยาบาลนั้นได้มีการเตรียมพร้อม
ที่จะรับรักษาทั้งสิบสามชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะโดยในวันนี้นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเหตุการณ์น่าประทับใจค่ะ
เมื่อโรงเรียนนะคะที่อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลนะคะ
เนี่ยค่ะขณะนี้นะคะน้องเขาก็อยู่ระหว่างที่จะกลับบ้านกันนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์น่าประทับใจในวันนี้นะคะก็คือน้องๆค่ะจากโรงเรียนสันโค้งเนี่ยค่ะ
ที่ดิฉันยืนอยู่นี้สวัสดีครับที่ที่ฉันยืนอยู่นี้นะคะ
เมื่อเช้านี้ค่ะ รถข่าว โอ บี นะคะของทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ก็ได้ยืมสถานที่ที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะในการจอดค่ะ
เพื่อที่จะเอ่อช่วยดูแลรักษานะคะแล้วก็เราก็พบว่ามีกระดาษใบเล็กๆค่ะ
มีการวาดรูปนะคะเพื่อที่จะให้กำลังใจทีมข่าวด้วยค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวดิฉันนะคะจะพาไปคุยกับน้องๆสองคนนะคะที่มีการมาเหน็บค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่มีการเหน็บรูปภาพนี้ค่ะ
ไว้ให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะเหมือนเพื่อเป็นกำลังใจ
แล้วก็ให้กับทั้งสิบสามชีวิตนะคะรวมถึงเป็นกำลังใจให้กับเอ่อ
พี่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะอ่าไหนลองแนะนำตัวหน่อยสิ
เราชื่ออะไรกันคะ ชื่อคิมชื่อเล่นคิมครับเด็กชายวิชภาสทิชายาครับ
ออะไรน้องชื่ออะไรคะ ซิมครับ เด็กชายธีรพลลือชาครับ
อ๋อโอเคอะน้องๆเนี่ยได้บอกความประสงค์กับดิฉันนะคะ
ว่าอยากจะไปดูรถโอบีนะคะที่คอยเป็นรถที่ถ่ายทอดสดนะคะ
ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะเนื่องจากว่าเด็กเด็กเนี่ย
ชอบดูช่องไทยรัฐทีวีเป็นอย่างมากนะคะ ก็เลยจะสานสัมพันธ์นั้นนะคะ สานความฝันของน้องๆค่ะ พาไปดูรถ โอ บี เลยนะคะ นี่รถ โอ บี ของพี่ๆนะคะ เป็นรถที่พี่ๆเนี่ย
ทำงานนะคะแล้วก็ คอยถ่ายทอดสดให้น้องน้องดูกันตลอดเวลาเลยนะคะ อ่านี่อันนี้เป็นรถโอบี
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องนะคะแล้วก็พูดคุยกันนะคะ
บริเวณนี้ค่ะทำไมถึงอยากจะวาดรูปอันนี้
เหน็บไว้ให้พี่พี่ตรงนี้ใช่ไหมคะเมื่อเช้าอืมทำไมถึงอยากวาดรูปนี้
ให้กับพี่ไทยรัฐทีวีค่ะ เป็นกันอยากให้เป็นกำลังใจให้พี่ทำงานครับ
อืมแล้วเราอยากบอกอะไรถึงพี่ทีมหมูป่าที่ยังติดอยู่ข้างใน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เจอแล้วแหละแต่ว่าเขายังไม่ได้ออกมา
เราอยากบอกอะไรกับเขาบ้างคะน้อง อยากให้ พวกพี่ๆออกมาไวครับ
อยากให้ปลอดภัยครับ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยครับ อืม ค่ะ
แล้วทำไมถึงวาดรูปนี้มาให้กับพี่ทีมไทยรัฐทีวีค่ะ
อยากให้พี่สู้ทำงานแข็งแรงแล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับ
อืมโอเคสุดท้ายนี้นะคะน้องไหนก็ได้วาดรูปมาให้ทีมข่าวแล้ว
ให้น้องๆให้กำลังใจพวกพี่ๆที่ทำงานนะคะทั้ง หน่วยงานของภาครัฐและเอกชนที่ช่วย
เหลือ เด็กที่ติดอยู่ในถ้ำนะคะรวมถึงพี่ๆทีมข่าวด้วยค่ะ
ขอให้กำลังใจนิดนึง อยากให้พี่ไทยรัฐ สู้ๆครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ ก็อยากให้พี่แข็งแรงแล้วก็ออกจากถ้ำมาเตะฟุตบอลได้ครับ อืมแล้วน้องล่ะ
เออโอเค เนี่ยค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวประทับใจนะคะ
ที่เกิดขึ้นนะคะที่บริเวณโรงพยาบาลนะคะเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
ซึ่งดิฉันได้ทำการเกาะติดนะคะที่นี่มาโดยตลอดค่ะ
แล้วก็มีน้องๆนะคะคอยให้กำลังใจเราแบบนี้นะคะก็ คุณผู้ชมนะคะ
รวมถึงดิฉันเองก็จะได้สบายใจนะคะว่าหากน้องออกมาจากถ้ำเมื่อไหร่นะคะ
ก็ยังคงมีความรักความอบอุ่นนะคะคอยรับต้อนรับน้องๆอยู่ที่บริเวณ
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แห่งนี้ด้วยล่ะค่ะพลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากบริเวณหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ ขอบคุณคุณพลอยสจีฤทธิสินแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
เป็นภาพบรรยากาศสดๆล่าสุดที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์คือมีการซักซ้อมแผนตระเตรียมทุกอย่างเสมือนจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทีมแพทย์พยาบาลเครื่องมือต่างๆก็เตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ ค่ะ